ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ ครับ
นี่ไงคือคืออัพสตอรี่เป็น

ดูสิงูเหลือมอะ ไม่รู้ว่าเขาจะอยากเรียนด้วยหรือเปล่าอยากจะเข้ามอทอด้วยหรือเปล่าตัวเบ้อเริ่มเลยนะฮะ
นี่ค่ะคือในห้องเรียนวิชาแคลคูลัสที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ

ใช่แค่นักศึกษาคุณอาจารย์ก็จะกระเจิงด้วยค่ะ
คือเขากำลังเรียนกันแบบเครียดวิชาแคลคูลัสมันเครียด

เพราะว่าลุ้นให้เจ้าหน้าที่จับนักศึกษาที่ไม่ได้รับเชิญออกไป
มันเป็นงูเหลือมตัวยักษ์เลยอยู่ในตึกบรหนึ่ง
ถ้าเกิดเด็กมธจะรู้จักกันดีก็คือเป็นอาคารบรรยายรวม
แล้วก็จากการสอบถามนักศึกษาในชั้นเรียน
ก็บอกงูตัวนี้มันหล่นตุ๊บมาจากฝ้าบนเพดาน
ตกลงมาที่โต๊ะหน้าห้องอาจารย์ยืนสอนอยู่เนี่ยนะ

ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ที่สอนเขาก็ไม่ได้ตกใจนะ

ไม่ได้แสดงอาการแต่จริงแล้วตกใจมาก
พอเจ้าหน้าที่เขาจับตัวไว้ได้เนี่ย
ไม่มีใครโดนงูรัดหรือได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บอะไรนะคะ
แต่หลายคนแซวไงบอกว่าโอ้โหที่มธศูนย์รังสิตนี่เขาเป็นธรรมชาติ
เพื่อนร่วมชั้นเรียนมากันสารพัดสัตว์เลยไม่ใช่แค่งูค่ะ
ใครไปที่ธรรมศาสตร์รังสิตจะรู้ตัวเงินตัวทองก็มี เยอะ
แต่ว่าเขาก็แปลกใจว่ามันขึ้นมาถึงอาคารถึงตึกแบบนี้เลยนะ
ถ้าเราเจอตามบ้านเรือนชั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้มันก็ว่าไปอย่างนะครับ